เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าช็อกจริงนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับในช่วงที่มีการซ้อมการดับเพลิงกัน
ใช้ถังดับเพลิงนะฮะโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ
อยู่แถวถนนพิศนุโลกในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาสาธิตมาอบรมการใช้ถังดับเพลิง
ก็มีเด็กมายืนสาธิตแล้วก็มาใช้วิธีการใช้ถังดับเพลิงกันอยู่
จะมีเด็กนั่งอยู่ด้านหลังนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไปดูช่วงวินาทีเกิดเหตุกันนะครับ
จังหวะตรงนี้นะครับเป็นคลิปช่วงเกิดเหตุพอดี
คลิปนี้เนี่ยยาว ยี่สิบสี่ วินาที
นี่นะฮะ เดี๋ยวถ้าดูจากตอนต้นคลิปเนี่ย
จะมีเด็กอยู่สามคนนะครับที่ออกมาใช้ถังดับเพลิง
ตามการสาธิตของเจ้าหน้าที่ แล้วมีเจ้าหน้าที่จะเห็นมีถาดอยู่ฮะ
เอาน้ำมันมาเทเพื่อที่ต่อไปคงจะจุดไฟ
แล้วให้เด็กใช้ถังดับเพลิงนะครับ

ระเบิดตู้มขึ้นมานะครับ

ก่อนที่จะมีการจุดไฟแล้วก็ให้น้องน้องใช้ถังดับเพลิงเนี่ย
จะเห็นน้องนั่งรออยู่ด้านหลังด้วยนะครับ

พอระเบิดขึ้นมามีถังดับเพลิงที่วางอยู่ด้านหลังนะฮะถังที่หนึ่งเนี่ยกระเด็นไปโดนกลุ่มเด็กนักเรียนที่นั่งอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะฮะ
มาสาธิตตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เห็นถังสีแดงที่อยู่มุมซ้ายไหมครับ

แล้วมีอีกถังหนึ่งที่กระเด็นตามไป
ด้วยแรงอัดแรงกระแทกของการระเบิดนะครับ

เดี๋ยวถ้ามีขอดูภาพกว้างที่จะเห็นถัง
กลุ่มถังสีแดงที่วางอยู่ด้านหลัง
ของ ด้านหน้าที่ทำการสาธิตกันอยู่นะฮะ
นะฮะที่วงแดงเอาไว้นั่นแหละครับ
คือถังที่วางอยู่กลางแดดแล้วระเบิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ระเบิดแล้วพุ่งไปโดนกลุ่มเด็กที่นั่งอยู่
วงเขียวด้านหลังตรงนู้นนะครับ
ทำให้เด็กนักเรียนชายชั้นมหก
เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
แล้วมีบาดเจ็บอีกโอ้โหยี่สิบเก้าคนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจสนนางเลิ้ง
พร้อมกับทีมกู้ภัยจากทางร่วมกับตันยู

โรงเรียนราชวินิตมัธยม

ใกล้ๆทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ตอนนั้นก็มากันพื้นที่กัน

แล้วก็ไปดูน้องซึ่งก็เสียชีวิต

เป็นลานหน้าเสาทงนะครับ
อุปกรณ์ต่างก็ยังวางทิ้งอยู่นะฮะ
ทั้งถังดับเพลิงทั้งถังแก๊ส
กระบะโลหะใส่ถ่านเพื่อจุดไฟ
ระเกะระกะระเนระนาดกันหมดเลยนะครับ
จุดเกิดเหตุที่เป็นด้านล่างอาคารเรียน
ลานหน้าเสาทงเนี่ยมีผู้เสียชีวิต
หนึ่งคนนะครับก็คือ
นายขุมทองหรือว่าน้องเบนส์
นักเรียนชายชั้นมหกอายุสิบแปดปี
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเศษซากของถังที่ฉีกขาดเลยนะครับ
แล้วก็มีร่างของน้องเบนส์อยู่ตรงนี้นะครับ
มีนักเรียนที่บาดเจ็บอีกทั้งหมดเนี่ยรวมยี่สิบเก้าคนนะครับ
ส่วนใหญ่จะมีลักษณะอาการหูอื้อนะครับ
แล้วก็มีพวกควันไฟที่สูดดมเข้าไป
หรือได้รับบาดเจ็บเรื่องของอาการถลอก

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเก้าคนนะครับ
โรงพยาบาลนะฮะโดยมียี่สิบคนที่บาดเจ็บเล็กน้อย

ขณะเดียวกันนักเรียนคนอื่นเนี่ย
พอเกิดเหตุมีเสียงระเบิดดังขึ้น
นี่ตอนที่กันพื้นที่นะครับในการตรวจสอบร่างของน้องเบนส์นะครับ
ทางคุณครูก็ใช้เครื่องขยายเสียงประกาศให้นักเรียนทุกคนเนี่ย
ไปอยู่ในห้องเรียนนะฮะ ไม่ให้ออกมานะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุทางโรงเรียนราชวินิตมัธยม
จัดให้มีการซ้อมดับเพลิง
โดยจะมีกลุ่มนักเรียนนะครับที่เป็นตัวแทนของชั้นเรียนมาใช้ถังดับเพลิงนะฮะ
มาอบรมการฉีดควบคุมเพลิงแล้วมันก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ
ถังดับเพลิงที่ระเบิดขึ้นมาเนี่ยเป็นถังสีแดงนะครับ
นั่นนะฮะที่ล้มระเนรนาศอยู่กลางแดดนะครับ
วางตากแดดอยู่นะฮะ มีควันพวยพุ่งออกมาแล้วก็ระเบิด
ที่ท่านได้ดูคลิปในตอนแรกนะครับทุกผู้ชมครับ
กู้ภัยที่เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นชุดแรกเลยเนี่ย
คุณอัญวุฒิโพอำภัยนะครับ ซึ่งมีรหัสก็คือยอดนคร สี่สิบห้า
คุณอัญวุฒิหรือว่าพี่ยอดนี่นะฮะ จากทางร่วมกตัญญูนะครับ
ทางคุณอัญวุฒิบอกว่าเป็นไปได้ว่าแรงดันของถังดับเพลิงเนี่ย
มันอาจจะขยายตัวจากการเอาไปวางตากแดดเอาไว้
แล้วมันมีเรื่องของวาวหรือว่าเซฟตี้ที่อาจจะชำรุดนะครับ
ซึ่งต้องรอชุดพิสูจน์หลักฐานมาสรุปรายละเอียดที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ภาพที่เราไปเห็นก็คือมีถังดับเพลิงน่ะมันถูกตากแดดอยู่นะครับ
เป็นไปได้นะว่าเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้จากผู้เชี่ยวชาญ
เมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะ แรงแรงดันของถังดับเพลิงอาจจะขยายตัวจากการที่ไปตากแดดอะไรเงี้ย
แล้วก็วาวเซฟตี้ที่มันจะต้องโฟลออกเวลาที่มันมีแรงดันเนี่ยมันอาจจะชำรุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญกองพิสูจน์หลักฐานเป็นคนสรุปนะครับ
มีทางรอปภของโรงเรียนนะครับบอกว่าช่วงเก้าโมงเช้าวันนี้กำลังทำความสะอาดอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ
ตอนนั้นเห็นมีการจัดสาธิต อบรมเรื่องของ ถังดับเพลิงกันอยู่
นักเรียนจำนวนหนึ่งก็ไปนั่งดูการสาธิตนะครับลักษณะล้อมเป็นกลุ่ม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่สองสามคนนะครับมีครูที่มาคอยดูแลด้วยนะครับ
จนมีการระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งเขายอมรับว่าเขาตกใจมากที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยเห็นโรงเรียนซ้อมเรื่องความปลอดภัยจากถังดับเพลิงแบบนี้มาก่อน
ก่อนระเบิดเขาก็นั่งล้อมวงกันอยู่ตรงนี้ครับนั่งล้อมวงมีทั้งข้างล่างข้างบนยืนล้อมวงกันอยู่ดูการสาธิต มีถังดับเพลิงอยู่ตรงหน้าศาลเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยมีนะครับน้อยแต่มีพวกอาจารย์เจ้าหน้าที่เห็นไม่กี่คนเองสองคนสามคนได้
ถ้าย้อนไปดูก่อนหน้านี้นะครับทางโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ เคยส่งเอกสาร เพื่อให้เด็กนำไปแจ้งผู้ปกครองนะครับ
ลงวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา แจ้งว่าทางโรงเรียนราชวินิตมัธยม ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
จะจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการป้องกันและระงับอัคคีภัยการซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟของนักเรียนครูและบุคลากร
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนด้วยเป็นการซ้อมประจำปีหกหกนะครับซ้อมวันนี้ฮะยี่สิบสามมิถุนายนนะครับ ช่วงเวลาซ้อมก็คือ
นาฬิกาสิบนาทีถึงสิบห้านาฬิกา แล้วก็แจ้งขออนุญาต
แจ้งไปยังผู้ปกครองนะครับก็คือจะมีนักเรียนกลุ่มที่
เข้าร่วมการอบรมนะฮะทั้งในเชิงทฤษฎี แล้วก็ภาคสาธิต
นี่คือภาคสาธิตแล้วก็เกิดเหตุขึ้นนะฮะนักเรียนที่ไม่ได้
เข้าร่วมการอบรมก็เรียนตามปกตินะครับแล้วก็แจ้งว่า
เวลาเสร็จกิจกรรมเนี่ยคือ สิบห้านาฬิกา นะฮะ ซึ่งเด็กที่ ได้มา
สาธิตก็ให้กลับบ้านได้โดยประตูโรงเรียนจะเปิดเวลา
ห้านาฬิกาลงชื่อเอาไว้ในเอกสาร ก็คือผอโรงเรียนราชวินิต
มัธยมนะครับนายเทพฤษยอดใส ทุกผู้ชมครับทีนี้ก็ต้อง
มาดูนะครับว่าแล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้นในวันนี้
ครับเหตุการณ์เนี่ยก็อย่างที่ตามหนังสือแจ้งบอกนะครับโรง
เรียนร่วมกับทางปพเนี่ยขออนุญาตผู้ปกครอง ในการซ้อมป้อง
กันและระงับอัคคีภัย ซึ่งวันซ้อมวันนี้นะครับก็มีเจ้าหน้า
ที่ดับเพลิงสามเศษสังกัดกรทมมาอบรมให้กับเด็กนักเรียน
อยู่ชั้นมห้าและชั้นมหกนะฮะ รวมทั้งหมดสิบแปดห้องนะครับ
การอบรมเริ่มจากทางทฤษฎีก่อน อบรมภาคทฤษฎีเนี่ยจะใช้
หอประชุมนะครับจากนั้นก็ให้ส่งตัวแทนมาร่วมสาธิตการใช้
ถังดับเพลิงด้านล่างอ่าก็ตามที่ท่านเห็นตามลานที่เกิดเหตุ
แล้วฮะให้ส่งมาห้องละเจ็ดคนนะครับจากสิบแปดห้องเนี่ยส่งมาห้องละ
คน ช่วงที่เกิดการระเบิดเป็นการสาธิตรอบสุดท้ายแล้วนะ นี่
เป็นชุดที่สองนะฮะของรอบสุดท้าย ถังที่ระเบิดไม่ได้ใช้
สาธิตด้านหน้าอย่างที่น้องกำลังออกมาสาธิตนะครับแต่
เป็นถังที่เอามาวางเรียงเอาไว้ไปตั้งอยู่กลางแดด
ครับนี่ฮะน้องเบนส์ที่เสียชีวิตแล้วก็น้องที่บาดเจ็บนั่ง
อยู่ตรงจุดสารพระภูมิอยู่ด้านหลังของน้องที่ออกมาสาธิต
อยู่ด้านหน้า ถูกแรงระเบิดเนี่ยถังกระเด็นไปอัดกระแทกร่าง
อย่างแรงจนน้องเนี่ยร่างกระเด็นไปอีกสิบเมตรนะครับ คนที่
บนหอประชุมเองก็ได้ยินเสียงระเบิดดังมากแต่คนที่
บนอาคารเขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
จากนั้นทางโรงเรียนก็ประกาศเสียงตามสายให้ทุกคนให้
เด็กทุกคนเนี่ยไปอยู่ในห้องเรียนนะจนกว่าจะมีคำสั่งให้ออกมา
ได้ส่วนถังที่เกิดการระเบิดเบื้องต้นตรวจสอบพบว่ามี
อายุการใช้งานหกปีนะครับระบุไว้ก็คือสองพันสิบเจ็ดนะฮะที่เริ่ม
ต้นอายุการใช้งาน แล้วใช้มาหกปีดับเพลิงผู้เข้าอบรม
ได้ ไปเติมแก๊ส แต่เติมไม่เต็มครึ่งถังด้วยซ้ำนะฮะแต่
คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นถึงเกิดการระเบิดเกิดขึ้น
นะฮะ ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจริงๆอะค่ะต้อง
ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องเบ้นที่เสียชีวิต

นักเรียนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายเนี่ยสภาพจิตใจ
เขาก็แย่เหมือนกันนะคะพี่อุ๋ยเพราะว่าน้องเห็นเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นมันสะเทือนใจมากค่ะส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองทันทีที่ทราบข่าว
ต่างรีบไปที่โรงเรียนนะคะด้วยความหวังที่ว่าน้องนักเรียนทุกคนควรจะปลอดภัย
แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่เมื่อเห็นลูกหลานของตัวเองที่ปลอดภัยแล้วเดินออกมาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือผู้ปกครองกอดแล้วร้องไห้เลยน้ำตาไหลกันเลยนะคะเนี่ยค่ะเราได้เห็นภาพเหล่านี้
คือพอเห็นว่าลูกหลานเราปลอดภัยอะมันก็ดีใจน้ำตาไหลแต่ก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
กับน้องเบ้นและคนอื่นอื่นที่บาดเจ็บทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณรณชัย
ผู้ปกครองของน้องนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะก็บอกว่าทันทีที่รู้ข่าวรีบมาที่โรงเรียน
เป็นห่วงลูกสองคนนะคะเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ลูกคนเล็กอยู่ชั้นมต้นคนโตอยู่มปลาย
คุณพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนแจ้งว่าจะมีการอบรมซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ
ลูกทั้งสองคนต้องเข้ารับการซ้อมเหมือนกัน คุยกับลูกทั้งสองคนลูกก็ตกใจมากค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าชั้นของตัวเองเพิ่งซ้อมเสร็จผ่านไปห้านาทีแล้วก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นเลย
ตกใจครับผมลูกสองคนเรียนอยู่ที่นี่ครับผมได้ติดต่อคุยกันเขาก็บอกว่าเขาปลอดภัยอะ
คือออกจากออกจากก่อนที่จะเกิดเหตุออกจากจุดนั้นไปราวห้านาที
ควรมองความปลอดภัยมากกว่านี้ครับเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิด
อย่างนี้สูญเสีย มันก็ไม่อยากให้มีใครสูญเสียทั้งนั้นนะครับ

น้องก็ปลอดภัย ทั้งคู่ แล้วก็ มีอาการตกใจ ทั้งคู่
อย่างที่บอกว่าสภาพจิตใจของน้องนักเรียนทุกคนก็สำคัญมากเหมือนกัน

ทันทีที่ผู้ปกครองของน้องเบ้นทราบข่าวนะคะว่ามีระเบิดเกิดขึ้นที่โรงเรียน
คือเอาจริงใจของผู้ปกครอง ก็คิดว่าลูก ของตัว เองควรจะ ปลอดภัยเขาจะมาสายไง เขาก็รอ รออยู่
ลูกหลานของตัวเองน่าจะปลอดภัยแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะพ่อเลี้ยงของน้องเบ้นบอกว่า
ตอนแรกไม่คิดเลยว่าน้องเบ้นจะเสียชีวิตแต่พอรู้ข่าวก็รีบมานะคะ
มารู้ข่าวจากครูตกใจมากคือเช้าวันนี้น้องเบ้นก็แต่งตัวใส่ชุดนักเรียน
ออกจากบ้านมาเรียนตามปกติ ทางครอบครัวไม่ทราบเลยค่ะ
ว่าโรงเรียนมีกิจกรรมซ้อมการดับเพลิงเพราะน้องเบ้นไม่ได้บอกกันนะคะ
ตอนนี้เสียดายอนาคตของน้องมากจริง ส่วนลุงของน้องเบ้นค่ะ
นายพิรุณอายุหกสิบปี มาถึงหน้าโรงเรียนสุดเลยนะคะ
ร้องไห้และซุดไปเลยล้มไปเลย คุณลุงบอกว่าตอนนี้คุณพ่อและคุณแม่ของน้องเบ้น
ทำใจไม่ได้พูดอะไรไม่ออกไม่สามารถพูดได้เพราะยังช็อก
ลุงเองยังลงไปกองกับพื้นแล้วร้องไห้แบบนี้ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุขี่วินรถจักรยานยนต์อยู่ที่บริเวณฝั่งตรงกันข้ามของโรงเรียน
ได้ยินเสียงดังตอนแรกนึกว่าหม้อแปลงระเบิดเสียงดังมาก
แต่พอเปิดทีวีดูข่าวมีคนมาบอกว่าหลานโดนถังดับเพลิงระเบิดใส่
ช็อกเลยนะคะรีบมา พอมาถึงที่หน้าโรงเรียนได้รับการยืนยันว่า
หลาน โดนถังดับเพลิงระเบิดใส่จริงล้มทั้งยืนเลยค่ะซุดลงไปกับพื้นเลย
แล้วก็บอกเลยว่าเนี่ยจริงแล้วหลานจะบวชนะหลานจะบวชให้ป้า
หลานบอกเลยว่าถ้าเรียนจบชั้นม หกจะบวชให้ ยังไม่ทันได้บวชตามที่ตั้งใจมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซะก่อนค่ะ เขาเพิ่งอายุครบสิบแปด นะครับเขาดีใจ
เขาอยากไปเลือกตั้ง และเขาเลือกพรรคก้าวไกลนะครับ เขาชอบเขาชอบคุณพิธาอยากคุณพิธาเป็นนายก
ทำไม ทำไมก็ไม่อยู่ ดูคุณพิธาเป็นนายกล่ะครับ
ผมเสียใจมากเลย ก็บอกว่าจะบวช
จบมหกปีนี้เขาจะบวชให้พี่สาวให้คือป้าเขาพี่สาวผม
นี่แหละครับเขาก็ยังไม่ได้บวช เสียใจมาก
ด้านลูกพี่ลูกน้องของน้องเบ้นนะคะ
นางสาวสรรชลีอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งคุยกับน้อง
น้องบอกว่าจะบวชจริงหลังจากจบมหก
ที่ผ่านมาน้องเป็นเด็กตั้งใจเรียน
ตั้งใจว่าอยากจะสอบเข้าจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ฝันอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์
กิจกรรมของโรงเรียนน้องไม่เคยมาเล่า

พอรู้ข่าวว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่โรงเรียน
เป็นถังดับเพลิงระเบิดรีบโทรหาน้องเลยค่ะ
ติดต่อไม่ได้ ก็เลยรีบมาที่โรงเรียน
พอมาเห็นร่างของน้องแทบเป็นลม

ส่วนทางโรงเรียนค่ะก็คือผู้มนุยการโรงเรียนมาแสดงความรับผิดชอบ
มาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พรุ่งนี้ครอบครัวจะมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้อง
แต่ตอนนี้นะคะยังติดใจ
เรื่องของการนำถังดับเพลิงที่ไม่ได้มาตรฐานมาซักซ้อมมาอบรม
แล้วนี่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องเธอต้องมาเสียชีวิต

ว่าทำไมถังมัน แบบทำไมไม่มีประสิทธิภาพ
หรือไงอะไรอย่างเงี้เหรออะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ไม่รู้อะเนอะ
เพราะถ้าถังมันถ้ามันดีดีมันต้องไอ้นั่นขึ้นถูกไหมพี่แต่นี่มันพุ่ง
เลือดกระจุยแล้วเมื่อกี้หนูเข้าไปดูหนูจับเลือดน้องเลย
ขณะที่มีเด็กนั่งเยอะแต่มาโดนลูก
เออใช่สวยไหมพี่น้องหนูมีอนาคตอะพี่
อายุแค่สิบแปดยังไม่สิบเก้าเลยอนาคตเขาอีกยาวไกลค่ะ
มันไม่คุ้มหรอกค่ะกับชีวิตคนคนหนึ่ง ที่มีความฝันอะ
ท่านผู้ชมครับ ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อช่วงสายสายคณะครูของโรงเรียน
ได้มาทำพิธีจุดทูบไหว้สารพระภูมิที่ด้านหน้าโรงเรียน
จากนั้นก็จุดทูบคนละหนึ่งดอกนะครับ เพื่อไหว้บอกกล่าวดวงวิญญาณของน้องเบนส์
แล้วนำทูบไปปักที่ใต้ต้นไม้ใกล้จุดกับที่น้องเสียชีวิตในวันนี้
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของกรทมก็เข้ามาช่วยเก็บกวาด
ทำความสะอาด พื้นที่ต่าง รวมทั้งเรื่องของการทำความสะอาด
คราบเลือดบริเวณจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องเบ้นที่เสียชีวิตนะคะ
เพื่อนสนิทบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งอยู่แถวเดียวกันกับน้องเบ้นเลย
ห่างกันแค่เมตรสองเมตรเองนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าน้องเบ้นเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก
ก่อนเป็นตัวแทนออกไปสาธิตในการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงจนเสร็จ

เหตุการณ์ตอนนั้นทุกอย่างดูเป็นปกติ
สังเกตเห็นกลุ่มควัน

แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น

เพราะคือมันเป็นเหตุซึ่งหน้า
ทุกคนคือตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วน้องคือนั่งอยู่ใกล้น้องเบ้นเลย
สุดท้ายครูไปเห็นร่างของน้องเบ้น

ตอนที่ไปเห็นร่างของน้องเบ้นนั่นแหละ
ถึงรู้ว่าเนี่ยน้องเบ้นเสียชีวิต
และนี่มันไม่ใช่การซ้อมนี่มันคือเหตุ
ถังดับเพลิงระเบิดจริงๆ ทุกคนยัง dead air อยู่หนูฟังจากหลายคนแล้วเขาก็บอกว่าคิดว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าอันนั้นคือสถานการณ์จริงหรือว่าเขาจำลองขึ้นมา ใช่ไหมคะแล้วพอแบบทุก
ทุกคนก็ถึงค่อยกระจายตัวออกมา
เพื่อนสนิทของน้องเบ้นคนนี้เธอตั้งข้อสังเกตนะคะ
คือน้องเนี่ยบอกว่าน้องสังเกตเห็นความผิดปกติ
ก็คือการวางถังกลางแดดเลยแล้วอากาศร้อนมากอะค่ะ
สองสภาพของถังดับเพลิง
น้องพูดเลยว่าน้องตั้งข้อสังเกตว่านี่คือความประมาทของเจ้าหน้าที่ใช่หรือไม่
มองว่าประมาทค่ะ เพราะว่าเรื่องอุปกรณ์สำคัญนะคะ
คือ อันนี้มันก็เกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้

Safety มันเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่ว่าอุปกรณ์ที่นำมา
มันก็สำคัญเหมือนกันมันผิดพลาดได้หมด

เก่า เก่าทุกอย่าง
ถังเก่า
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นผิดพลาดตรงไหนอย่างไร
และต้องมีคนรับผิดชอบเพราะเด็กนักเรียนเขาเสียชีวิต
ลูกหลานเขาเสียชีวิตยังมีเจ็บอีกนะครับ
ล่าสุดตำรวจสอนอนางเลิ้งนะครับท่านผู้ชมครับได้เรียก เจ้าหน้าที่หรือว่าวิทยากรนะฮะ
ที่มาจัดอบรมซ้อมดับเพลิงที่โรงเรียนในวันนี้ ราชวินิตมัธยมมีอยู่แปดคน
ให้มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สอนอนางเลิ้งนะครับ ทั้งแปดคนยังไม่ได้ให้ข้อมูลนะครับ
ตำรวจกำลังสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆทั้งหลักสูตรขั้นตอนวิธีการปฏิบัติในการอบรมให้กับเด็ก
รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เอามาสาธิตในวันนี้ โดยเฉพาะถังดับเพลิงที่เกิดการระเบิดขึ้นด้วย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับวิทยากรสามคนนะฮะ
รวมถึงได้สอบปากคำกลุ่มคุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ ที่มาอยู่ร่วมในช่วงของการสาธิต
นายสุริยชัยระวิวัลรองผู้มนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภของกทมนะครับ
เดินทางมาที่สอนอนางเลิ้งด้วยเพื่อมาติดตามเรื่องนี้
โดยบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงต้องรอการตรวจสอบจากทางเจ้าหน้าที่
โดยทางหน่วยงานได้เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆมายื่นขอประกันตัวเจ้าหน้าที่ของปภที่มาอบรม
เบื้องต้นเนี่ยมีข้อมูลว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งวิทยากรและคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
รู้สึกเสียใจบางคนถึงขั้นช็อกแล้วก็ร้องไห้
บางคนก็เครียดอย่างเห็นได้ชัด
ถ้าโรงเรียนไม่ขอก็คงคงเข้าไปไม่ได้ถ้าดูรู้จากที่คุณครูให้เข้าไปฝึกก็น่าจะเป็นเรื่องการร้องขอจากโรงเรียน
ใช่ไหมครับพอร้องขอจากโรงเรียนก็เป็นเรื่องของการไปให้ความรู้เป็นปกติ
ในการที่จะให้ให้เด็กมีทักษะในการที่ถ้าเกิดเกิดเหตุจะ ใช้ถังดับเพลิงได้
แล้วก็จะมีความรู้ในการ ระงับเหตุได้ในเบื้องต้นหรือเอาชีวิตรอดได้ครับ
ก็เป็นเรื่องเรื่องปกติแต่ว่าสาเหตุตัวนี้ ยังไม่เคยเจอนะครับ
ยังไม่เคยเจอในในกรณีทางทางดับเพลิง ซี โอ ทู ระเบิด
หลังจากเกิดเหตุความสูญเสียในครั้งนี้นะครับ
หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตถึงมาตรฐานของอุปกรณ์ที่นำมาอบรมมาฝึกมาซ้อมดับเพลิงกันนะครับ
เพจนักดับเพลิงและกู้ภัยแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
บอกว่าถังดับเพลิงที่เกิดเหตุเนี่ยถังชนิดนี้จะมีแรงอัดภายในมากกว่าถังดับเพลิงทั่วไปนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจสอบสภาพก่อนนำมาประกอบการสาธิต และต้องให้พิสูจน์หลักฐานนำซากถังไปตรวจสอบอย่างเร่งด่วน

สาธิตที่โรงเรียนแล้วเกิดเหตุในวันนี้ซึ่งจะเป็นถังดับเพลิงชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งมันจะหนากว่า แล้วแรงอัดต่างๆมันจะมากกว่า ข้อมูลตรงนี้ก็สอดคล้องกับข้อควรระมัดระวังในการใช้ถังลักษณะแบบนี้นะครับถังดับเพลิงนะครับซึ่งมีการระบุไว้ว่ามันจะไม่มีเกจหรือว่ามาตรวัดแรงดันนะฮะน้ำ

มีสองส่วนคือคนคือคนฝึกสอง อุปกรณ์ในการฝึกสามผู้ซึ่งดูแลมาตรฐาน
มาตรฐานของการฝึกนะครับสี่ผู้บริหารที่ให้เข้าไปฝึกห้าผู้ซึ่งดูแล
อุปกรณ์รับผิดชอบในการบรรจุถังโดยปกติณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย
ร้านที่ได้มาตรฐานเนี่ยถ้าถังไม่ได้มาตรฐานนี่เขาไม่ ไม่บรรจุให้นะครับ
อย่างที่ผมบอกครับว่าพวกครูฝึกนี่ก็จะต้องมีมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับ
ที่จะต้องดูประเมินว่าเฮ้ยมันถังนี่มันได้สเปคไหมไม่ได้สเปคยังไงอะไรยังไงนะครับ
นายกิติศักดิ์พวงบุภากู้ชีพของวชิระพยาบาลบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าสาเหตุของการเกิดระเบิดในครั้งนี้
อาจมีปัญหามาจากตัวถังดับเพลิง ซี โอ ทู ที่ใช้ในการสาธิตนะครับ
เป็นเหตุทำให้ตัวถังดับเพลิงเนี่ยมันฉีกขาดกระเด็นจากพื้นพุ่งไปหาเด็กนักเรียน
ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณห้าเมตรนะครับ ส่วนประเด็นที่มีการอ้างว่าเจ้าหน้าที่นำถังเก่ามาใช้ในการสาธิต
ถ้าดูจากสภาพโดยทั่วไปมองว่าสภาพถังก็ไม่ได้เก่ามากนะครับ
ยังสามารถใช้งานได้อยู่ซึ่งถังดับเพลิงที่นำมาใช้มีการบรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ที่มีคุณสมบัติตัดกับก๊าซออกซิเจน ซึ่งปริมาณเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับขนาดของถัง
ออกซิเจนเพื่อดับไฟครับ ปริมาณการ เรื่องถังเก่านี่เป็นความจริงหรือเปล่าครับ
ความถังเก่าเป็นความจริงไหมผมเห็นสภาพก็ก็ไม่ได้เก่ามากนะฮะ
มันก็พร้อมใช้งานอยู่นะครับถังมันเป็นถังอะไร
เป็นถังดับเพลิงทั่วไปตามบ้านหรือว่ามันเป็นถัง อ่าเป็นก๊าซธรรม
ไดออกไซด์ที่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับ สำหรับถังที่ระเบิดนะครับ
ท่านผู้ชมครับยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการสาธิตนะครับ
แต่ว่าไปตั้งเอาไว้เนี่ยกลางแดดนะฮะตรงลานนะครับ
ก่อนจะเกิดการระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งทางกู้ชีพนี่เขาก็มองว่า
มันอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ถังระเบิดก็เป็นได้ในการไปตั้งกลางแดด
พอเกิดอากาศร้อนเนี่ย ก๊าซต่างแรงดันต่างในถังเนี่ย
มันจะขยายตัวนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัวเนี่ยนะครับ
ทางคุณกิติศักดิ์บอกว่ายังไม่สามารถตอบได้ว่าสาเหตุปัญหาเกิดจากอะไร
จะเกิดจากทั้งอุปกรณ์หรือว่าเกิดจากตัวของบุคลากรที่มาอบรม
มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะสองอย่างนี้สัมพันธ์กันหมด
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้ง
ตอนนี้มันมันสัมพันธ์กันนะครับเรื่องของความปลอดภัยของอุปกรณ์ที่ใช้
แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่อันนี้มันสัมพันธ์กัน

เป็นความประมาทไหมเป็นความประมาทไหม อันนี้เราเราเราไม่

เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุทุกคนไม่อยากให้เกิดครับ
ที่จะมาใช้งานเนี่ยปกติเราต้องเช็คเรื่องความพร้อม ถ้าถ้าพูดกันตรงๆเลยชาวบ้านไม่มีรู้
รู้หรอครับ ชาวบ้านไม่รู้หรอกครับ แล้วพนักงานดับเพลิงล่ะครับ

เขาต้องมีการระบบการตรวจสอบของเขา
ขณะที่ทางอาจารย์ออสนะครับทุกผู้ชมครับ
รองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์จากมเกษตรนะครับ
ออสบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ย
สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดระเบิดก็คือถังมันเก่านะฮะ
ไม่มีการดูแลรักษาหรือว่า ไปดูให้มันเกิดมาตรฐานที่สมบูรณ์
มันทำให้มีสนิมเกิดขึ้นนะครับถ้าดูจากสภาพถัง
บรรจุก๊าซก็ไปบรรจุเกินกว่าที่ถังเนี่ยจะรับไหว
แล้วเอาไปตั้งกลางแดดอีกนะฮะพอไปอยู่กลางแดดเนี่ย
มันก็เกิดเรื่องของอุณหภูมิภายนอกที่ทำให้เกิดแรงดันเนี่ย
มันเพิ่มขึ้นมาในถังก๊าซนะครับ วันนี้หลังเกิดเหตุทางผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลพลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง วันนี้ท่านก็เดินทางไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็บอกว่าสภาพของถังดับเพลิง
ที่เกิดเหตุ ระเบิดจนตัวถังฉีกขาดนะฮะถังนี้เป็นถังที่ใช้ซ้ำ
ไม่มีระบบวาวเซฟตี้ติดตั้งอยู่ พิสูจน์หลักฐานวิเคราะห์เบื้องต้นคาดว่า
ถังนี้ถูกนำไปบรรจุแก๊สเพิ่มแล้ววางตากแดดเป็นเวลานาน
อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นทำให้แรงดันขยายตัวและระเบิด
แล้วก็กระเด็นไปโดนเด็กนักเรียนที่นั่งรอการอบรมการสาธิตอยู่ครับ

ว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรและใครจะรับผิดชอบ
แต่มิวเชื่อว่าจะรับผิดชอบยังไงอะคะรับผิดชอบไม่ไหวหรอกค่ะ
นี่คือชีวิตเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่มีอนาคตน้องต้องมาเสียชีวิตไป
จากเหตุการณ์นี้อะค่ะ คือคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปเห็น
เพจเฟซบุ๊คของน้องเบ้นที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
คือน้องเขาเปิดเพจเฟซบุ๊คเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
ใช้ชื่อเพจว่าวางแผนเรื่องเงินเงิน
น้องเบ้นเป็นเจ้าของเพจเองนะคะที่เรานำเรื่องราวที่น้องเบ้น
เปิดเพจมานำเสนอคุณผู้ชมก็เพราะว่าอยากจะสะท้อนให้เห็นว่า
น้องเบ้นช่างคิดเป็นเด็กที่มีอนาคตไกล
เป็นอนาคตของชาติคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเด็กมหกอายุสิบแปด
น้องโพสต์แบบเป็นการวางแผนเรื่องการเงินเนี่ยค่ะ
ให้เราเป็นเพื่อนคุณในการจัดการเงิน
คุณผู้ชมคะ โพสต์ที่สองเนี่ยคือวันที่หกมิถุนายน
โพสต์แบบนี้ค่ะขออนุญาตอ่านแบบให้แบบกระชับสั้นนิดนึงนะคะ
คือน้องโพสต์ว่าสวัสดีครับผมเบ้น
ผู้เรียบเรียงเนื้อหาที่จะพาทุกท่านมารู้จักกับการจัดสรรเงินและการเงิน
เบื้องต้นที่ใช้ได้ตลอดชีวิต เป็นปัญหาที่ทุกคนพบเจอ
ไม่ว่าจะมีเงินเดือนมากหรือน้อยเพียงใดก็ตาม
เพราะพวกเขายังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัว
หรือว่ากันง่ายก็คือรายรับรายจ่าย
คุณผู้ชมดูสิคะน้องมีการวางแผนเรื่องการเงินมีการสอนเรื่องของการวางแผนเรื่องการเงิน
โพสต์นี้น้องเบ้นบอกให้เรารู้จักเพื่อนคนแรกก็คือการวางแผนการเงิน
โดยต้องรู้ว่าเรามีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่
แบ่งการจัดการค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ที่ต้องจ่ายตรงทุกเดือน
เช่นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต และค่าใช้จ่ายผันแปร
เช่นค่ารถค่าใช้จ่ายส่วนตัวอื่นๆมีสูตรคำนวณมาให้ด้วยนะคะ
แล้วก็แนะนำเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายให้ใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง
ต่อมา แปด มิถุนายนลองดูโพสต์นี้นะคะ
ก็ไปหาข้อมูลเรื่องการเงินมาโพสต์ค่ะเรื่องของการออมเงิน
คือน้องอยากจะให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออมเงิน
แล้วก็บอกว่าธนาคารไหนดอกเบี้ยเงินฝากเยอะที่สุด
น้องเบ้นไปเปรียบเทียบมาให้หมดเลยอะคุณผู้ชมดูสิคะ
เนี่ยเป็นข้อมูลดอกเบี้ยเงินฝากของแต่ละธนาคาร
ต่อมาน้องเบ้นโพสต์คลิปอัดคลิปให้เพื่อนตอบคำถามเรื่องการเงิน
รู้จักเพจวางแผนเรื่องเงินเงินเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
รายเดือน คุณมีเงินออมหรือเปล่าครับ คุณได้เงินเป็นรายเดือน คุณมีแอปธนาคารหรือ Yes. Yes. Yes.
คุณรู้จักเพจวางแผนเรื่องเงินเงิน คุณมีเงินออม คุณได้เงินเป็น Yes.
รายเดือน No. คุณมีแอปธนาคารหรือสมุดธนาคาร Yes. คุณรู้จักแอป Make by KBank Yes. คุณรู้จักเพจวางแผนเรื่องเงินเงิน ส่วนสิบมิถุนายนเป็นโพสต์สุดท้ายของน้องค่ะ
ที่บอกเล่าการบริหารจัดการเงินของตัวเอง
มีข้อความช่วงหนึ่งอะนะคะน้องบอกว่า
เมื่อผมอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี ผมตระหนักได้มากขึ้น
ผมมีความตั้งใจที่จะออมเงินให้ได้ หนึ่งหมื่น บาท
ในตอนที่จบป หก ใช่ครับ
ผมสำเร็จในการเก็บเงินตามเป้าจากความตั้งใจ

และหลังจากนั้นผมก็ได้เข้าสู่โลกการเงินและการลงทุน

ค้นพบทฤษฎีหายหกใบ
คือแบ่งเงินเป็นหกก้อน

และสุดท้าย หก ใช้ตามใจ
ที่ทำให้น้องมีเงินออมหนึ่งหมื่นบาท
ตอนจบป หก อย่างที่น้องตั้งใจ

ให้ทุกคนติดตามตอนต่อไป
แต่คุณผู้ชมคะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริง
เพราะไม่มีตอนต่อไปของน้องเบ้นแล้ว
นี่คือโพสต์สุดท้ายแล้วก็มาเกิดเรื่องเศร้าที่โรงเรียนนะคะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่น้องเบ้นเสียชีวิตนะครับ
มีการเผยแพร่เพจ ว่าเป็นผลงานของน้องนะครับ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นโพสต์

แล้วก็ชื่นชมน้องเบนส์ว่าเป็นเด็กที่เก่งมาก
แม้จะเรียนแค่ชั้นม หก ก็เข้าใจแล้วก็สามารถบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีครับ
วันนี้เราได้คุยกับคุณป้า
คุณป้านี่เป็นคุณป้าที่เลี้ยงดูดูแลหลานชายก็คือน้องเบนส์มาตั้งแต่เด็กนะฮะ
คุณป้านะครับมากับคุณแม่ของน้องเบนส์นะฮะ
คุณป้าบอกว่าได้คุยกับทางโรงเรียนแล้วนะครับ
ยอมรับว่าทุก อย่างเป็น เรื่องของ อุบัติเหตุ ไม่ติดใจเอาความใคร เนื่องจากเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้ เกิดขึ้น ไม่ไม่มีอะไร ค่ะเป็นอุบัติเหตุ มันเป็น อุบัติเหตุนะคะ ไม่ค่ะไม่เป็น อุบัติเหตุ
ส่วนตัวป้าคิดว่าหลานชาย คงจะมาได้เท่านี้
รับว่าหลานชายเคยบอกว่าจะบวชให้ แต่ยังไม่ได้บวช เพราะยังเรียนไม่จบ
ส่วนน้องเบนส์เนี่ยในครอบครัวจะมีอีกชื่อหนึ่งคือชื่อน้องดังนะฮะ อ่า ค่ะ

ใช่ ใช่ค่ะ คือคือพี่อายุหกสิบ เต็มหกสิบเอ็ด เรา จะให้เขาคุณ ป้าบอกว่าน้องเบนส์ เป็นเด็กดีเรียบร้อย ตั้งใจ เรียน
เขามีความตั้งใจอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์มาก
ชอบเรียนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ซึ่งน้องเบนส์มีความฝันอยากจะสอบเข้าคณะวิทยาศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อม
ป้ายังบอกไว้ว่านี่ถ้าสอบเข้าจุฬาหรือว่าธรรมศาสตร์ได้นะ
เดี๋ยวป้าจะให้เงินหนึ่งแสนบาท
คุณป้าบอกว่าน้องเบนส์เนี่ยได้แชทคุยกันไว้นะครับ
คุณป้าก็เปิดภาพแชทให้ดูด้วยนะครับ
เป็นภาพที่นอกจากแชทแล้วยังมีภาพที่ไปทานข้าวด้วยกันครั้งสุดท้าย
คือเมื่อสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ขณะเดียวกันคุณป้าคุณป้านะครับ
ก็เปิดเผยว่าได้คุยแชทไลน์กับหลานชายครั้งล่าสุด
คือยี่สิบแปดพฤษภาคมนะฮะ

บอกป้าครับตอนนี้ผมซื้อหนังสือที่จะต้องใช้เตรียมสอบไว้สองเล่มนะครับ
แล้วก็มีสมัครสอบสามวิชา

บอกว่าทำข้อสอบเสมือนข้อสอบจริง
ทั้งหมด หกร้อย บวก ห้าร้อยสาม เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ครับ
เหมือนกับบอกเรื่องค่าเล่าเรียนค่าหนังสือให้กับคุณป้าทราบ
ส่วนค่าเทอมทางโรงเรียนยังไม่ส่งใบค่าเทอมมาให้ครับ
แต่ค่าเทอมคาดว่าน่าจะประมาณ สี่พัน บาทครับ

ช่วงเกิดเหตุวันนี้นะครับป้าบอกว่าป้าอยู่นครปฐมนะฮะ

ก็เลยให้พี่ชายน้องเบนส์ก็คือน้องดอสเนี่ยโทรเช็คก่อน
สุดท้ายเป็นเรื่องจริงนะฮะ
หลานชายถูกถังดับเพลิง ระเบิดแล้วกระเด็นมาใส่จนเสียชีวิต
มาได้เท่านี้นะครับขอบคุณมากค่ะ
ส่วนคุณแม่ของน้องเบนส์นะครับบอกว่าช็อกแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนตัวก็เหมือนคุณป้าคือได้คุยกับทางโรงเรียนแล้วไม่ติดใจสาเหตุ
ลูกชายเป็นเด็กดีเรียนเก่งไม่เกเร
ยังไงแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกชาย
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนได้คุยกับลูก บอกว่าวันนี้นี่แหละนะ
เดี๋ยวแม่จะทำไข่พะโล้ให้กินที่บ้านแม่
นี่นะฮะแต่ว่าสุดท้ายลูกชายก็มาจากไปอย่างกระทันหัน